โควิดสิบเก้ายังไม่สามารถพูดได้เต็มปากหรอกว่ามันดีขึ้น
มันแค่ลดลงเล็กน้อยเท่านั้น
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังเป็นหมื่น
และผู้เสียชีวิตก็เป็นร้อยคนอยู่ดี

แดงอ่อนอ่อนเนี่ยนะฮะ

ติดเชื้อเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า ราย
แต่ว่าผู้หายป่วยก็หมื่นห้านะครับ
ผู้เสียชีวิตยังเยอะอยู่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบศพทีเดียว

ย้ำแบบนี้เรายังคงมีเคอร์ฟิลล์อยู่
หลายคนเอ๊ะกังวลเอ๊ะเคอร์ฟิลล์มันสับสนเนอะ

ยังเคอร์ฟิลล์สามทุ่มถึงตีสี่ นะไอ้ ค่ะ
กิจกรรมที่เขาอนุญาตให้ก็เปิดไป
แต่ว่าสถานบันเทิงยังเปิดไม่ได้
แอลกอฮอลในร้านยังดื่มไม่ได้

ในส่วนของพื้นที่ควบคุมสีแดงเข้มสีแดงสีส้ม

ไปจนถึงสิ้นเดือนคือสามสิบกันยายนนี้

เพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดคลายล็อกไปแล้วเนี่ย

อาจจะเพิ่มขึ้นคงสถานการณ์

ต่อไปนะ แต่อย่างไรก็ตามคุณหมอก็ยังออกมา
คาดการณ์เบื้องต้นอยู่ดีว่าการ

ก็อาจจะทำ

ก็พูดคำเดิมกาดอย่าเพิ่งตก

เอาจากเรื่องของความสูญเสีย

ตัวเลขณวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบศพ
มันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่แบบนี้

นะคะและครอบครัวตอนนี้ก็เสียใจค่ะ

ทำได้เพียงแค่การเดินทางไปรับศพ

หลังจากนั้นก็เอาเท่ากระดูก

ไปร่วมงานได้น้อยมากนะคะ

ไปรับร่างของนายเฉลียวไก่อ่ำ

ไปรับจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร

คุณไทยเป็นตัวแทนญาติญาติวางดอกไม้จันทร์
และนำร่างคุณแสงสุรีสู่เตาเผา

คาดคิดว่าจะจากไปไวแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เสียชีวิตทั้งที่อาการช่วง

แต่อย่างไรก็ตามนะคะขอขอบคุณค่ะ
ที่ดูแลกันมาสิบสามปีตอนที่ยังมีชีวิตอยู่

บอกว่าคุณแสงสุรีชอบทำบุญมาก

ออกพรรษาจะไปทำบุญในวัดที่นครราชศรีมาแต่ก็ตั้งใจว่าสิบสี่พฤศจิกายนนี้จะไปทำบุญแทนสามีค่ะ
เพราะว่าได้เคยคุยกันแล้วถึงไม่ได้ไปเธอก็จะไปนะคะ
นอกจากนี้คุณแสงสุรีฝากผลงานเพลงสุดท้ายร้องไว้สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ชื่อเพลงว่าสาวงามเมืองตากคุณหมอเบิร์ตเป็นคุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลแม่ระมาจังหวัดตากค่ะ
เป็นคนแต่งให้ส่วนตัวเชื่อว่าคุณแสงสุรีไปร้องเพลงอยู่บนสวรรค์แล้ว
เพราะคืนก่อนเผาศพฝันเห็นคุณแสงสุรีใส่ชุดสีฟ้าฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินขึ้นเวที
ในฝันคุณแสงสุรีร้องเพลงคือทำเหมือนเดิมเลยขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลง
เพลงฮิตของคุณแสงสุรีสาวเสื้อลายและมีคนดูเต็มไปหมดเลย
แต่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับผลงานของเขา
เพลงดังอีกเพลงหนึ่งคือเพลงแห่ขันหมาก
โอ้แต่ก่อนใครแต่งงแต่งงานจะชอบเปิดเพลงของเขาเนี่ย
เพลงแห่ขันหมากอะเออก็ดังทีเดียว
ใช่เอาคุณไทยนะคะซึ่งเป็นเพื่อนค่ะบอกว่า
คือลักษณะพูดไปด้วยก็เสียงสั่นเคลือไปด้วยนะ
บอกว่าตัวเขาเองกับคุณบินบรือฤทธิ์ใจหาย
ยังจำวันแรกเมื่อปีที่แล้วที่ไปช่วยคุณอาแสงสุรีในบ้านพัก
กลับมามีชีวิตใหม่ได้ผ่าตัดตาได้บ้านใหม่
แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นภาพเมื่อปีที่แล้วค่ะที่เข้าไปช่วยที่บ้านเนี่ยค่ะ

แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตจากโควิด
หลังเสร็จสิ้นพิธีชาพนักกิจคุณไทยและลูกชายของคุณแสงสุรีค่ะ
นำกระดูกมาทำพิธีสวดอภิษฐรรมที่วัดยางแถวพระนก
และเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณบินเป็นเจ้าภาพด้วยในคืนแรก
ก่อนที่จะเก็บอัฐิไว้ที่วัดยางตามความตั้งใจ
นอกจากนี้คุณไทยยังเปิดเผยเรื่องบังเอิญด้วยนะครับ
บอกว่าตอนที่ไปรับศพคุณอาแสงสุรีจากโรงพยาบาล

ตรงกับอายุพอดิบพอดีเลย
หมายถึงเอ่ออายุของคุณอานะคุณอาแสงสุรีนะหกสิบแปด
แต่ถ้าใครมองอีกด้านก็จะเห็นเป็นหกสิบ
ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณไทยย้ำแบบนี้นะคะ
แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของแต่ละท่านนะคะ

ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแสงสุรีด้วย
แฟนเพลงแฟนของเขาก็เสียใจ

เหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกันนะคะ